วันนี้ใครไปแถวสยามนี่ต้องบอกว่าสยามแตกจริงค่ะ
เพราะว่านายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ต้องไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สนปทุมวันนะครับ

แล้วก็ปฏิเสธด้วยใช้เวลารับทราบข้อกล่าวหาสามชั่วโมงเลยนะ
ก็ไปพูดคุยอะไรกันแล้วก็เดินออกมานะคะ
ซึ่งคนก็ไปรอให้กำลังใจกันเยอะเนี่ยค่ะ
ข้อหาที่ว่ามีข้อหาฐานยุโยงปลุกปั่น
มีมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าให้ที่พักพิงผู้ต้องหา
แล้วก็การมั่วสุมตั้งแต่สิบคนขึ้นไป
จากเหตุการณ์ชุมนุมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
พลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุล

เดินทางมาสอบปากคำด้วยตัวเองเลยนะ
และนอกจากนี้นะคะมีตัวแทนจากสถานทูตสิบประเทศ
คนให้กำลังใจก็ล้นหลามเลยค่ะ
ตำรวจก็ใจดีนะตำรวจเขาก็ไม่ได้ห้ามไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้ห้ามมวลชนทำกิจกรรมไม่ได้ห้ามอะไรทั้งสิ้น
แต่ว่าให้อยู่ในพื้นที่อย่าลงมาบนถนนกีดขวางการจราจร
ทีนี้เนี่ยค่ะพอนายธนทรพูดคุยรับทราบข้อกล่าว
ปฏิเสธกันไปสามชั่วโมงเดินออกมาชูสามนิ้ว
แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวด้วยว่าอะไรบ้างไปฟังกัน
เราเชื่อว่าเราบริสุทธิ์ดีกว่า อันนี้พูดได้เต็มปากนะครับ
เราเชื่อว่าเราบริสุทธิ์นะครับทำที่ผ่านมาทำทุกอย่างอย่างบริสุทธิ์ใจถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
ไม่ได้คิดว่าผมไม่คิดว่าการต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมเป็นสิ่งที่ผิดนะครับ
เมื่อกฎหมายไม่เป็นธรรมก็เป็นหน้าที่ของประชาชนที่จะต้องลุกขึ้นมาต่อต้าน
คดีนี้จะต้องขึ้นสารทหาร
ซึ่งอันนี้เป็นข้อกังวลใจนิดหน่อยนะฮะ
แต่ส่วนทำไมถึงต้องขึ้นมันเป็นเทคนิคทางกฎหมายจริง
ผมอาจจะตอบได้ไม่ชัดเจนเรื่องนี้
ด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพักเพื่อไทย
ก็โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวเลยนะคะ
บอกว่าหลังการเลือกตั้งแทนที่จะทำให้ประเทศเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตย
กลับเกิดขบวนการที่พยายามจัดการกับบุคคลและพักการเมืองที่มีความเห็นต่าง
โดยเฉพาะนายธนทรจึงอยากขอเป็นกำลังใจให้
และฝากไปยังกลไกรัฐและกลไกนอกระบบว่า
อย่าสร้างเงื่อนไขที่จะนำไปสู่สถานการณ์ที่ไม่ปกติค่ะ